เรื่องของสติในการใช้รถใช้ถนนเพราะว่าอาจจะเกิดอุบัติเหตุได้

กรณีที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาขับรถเก่งไปนะคะ
แล้วก็ไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์
จากนั้นไปชนรถยนต์อีกหกคันรวด
คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่หน้าสวนเบญจากกิตินะคะ
เหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดสองศพด้วยกัน
เจ้าตัวเองค่ะออกมายอมรับหลังจากที่เกิดเหตุการณ์
อ้างว่าตัวเองเนี่ยมีอาการอ่อนเพลีย
แล้วก็วูบเนื่องจากว่าปวดประจำเดือน
ยืนยันนะคะว่าจะรับผิดชอบกับทุกๆอย่างที่เกิดขึ้น

เพราะว่ากล้องหน้ารถสามารถบันทึกเอาไว้ได้ค่ะ

เหมือนโยนโบลิ่งเลยอะค่ะ

โอ้คุณผู้ชมนี่เป็นภาพจากกล้องหน้ารถเก่งนะคะ
ทะเบียน สามกไก่ททหาร หกหกสามสอง กทม.
คุณผู้ชมดูจังหวะชนนะคะ
เหมือนตัวเองอยู่ในเลนขวา
แล้วก็ปาดมาแล้วก็มาชนเขาอย่างจัง
จนลักษณะชนไม่ได้มีการเบรกเลยนะคะ
รถคันนี้มีนางสาวปาริชัดกีณพันธ์
อายุสามสิบสองปีเป็นคนขับนะคะ

แล้วก็จะเห็นว่าวิ่งมาบนถนนในเลนขวา

แล้วก็ไปพุ่งชนรถมอเตอร์ไซค์
ที่มีนายสาคอนคงเจริญอายุสี่สิบสองปีเป็นคนขับขี่
จากนั้นแรงชนกระแทกไปถูกนายพีรพงศ์
ศรีบุญอายุยี่สิบเก้าปีที่จอดอยู่ริมฟุตปาดด้วย
แล้วก็ไปชนกับรถจักรยานยนต์รถคันอื่นอีก
รวมเหตุการณ์นี้มีรถถูกชนหกคันนะคะ

คันต้นเหตุไปนี่ก็เจ็ดคันด้วยกัน
นี่เป็นภาพหลังเกิดเหตุค่ะ

คุณผู้ชมมาดูไล่เลียงเหตุการณ์นี้กันหน่อยค่ะ
เหตุการณ์นี้ทำให้นายสาคอนและนายธีรพงศ์เสียชีวิต
แล้วก็มีผู้บาดเจ็บอีกสองรายนะคะ
โดยนางสาวปาริชัดเขาให้การเบื้องต้นแบบนี้ว่า
รู้สึกอ่อนเพลียก่อนจะวูบ
ก็เลยทำให้ไปพุ่งชนกับรถคันอื่น
อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สิบธันวาคมตอนเย็นค่ะ
เกิดขึ้นที่หน้าสวนเบนจกิติ
ถนนรัชดาภิเษกเขตคลองเตย

มีทั้งหมดเจ็ดคันด้วยกันนะคะ
รถบรรทุกสิบล้อและรถจักรยานยนต์อีกสามคัน
ซึ่งเป็นรถของผู้เสียชีวิตสองคันเนี่ยนะคะ
ทีนี้ผู้เห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังเขาเล่าแบบนี้นะคะ
ก่อนจะเบี่ยงมาเลนซ้ายสุดแล้วไปพุ่งชนรถจักรยานยนต์ของนายสาคร

จากนั้นไปชนกับรถบรรทุกสิบล้อที่จอดอยู่เนี่ยค่ะ
ที่กำลังจะเลี้ยวซ้ายเข้าสวนเบนจักิติ
จังหวะนั้นนางสาวปาริชัดพยายามหักหลบ
ก็ทำให้รถเสียหลักอีกไปชนไปกวาดรถจักรยานยนต์ของนายธีรพงศ์
ที่เขาจอดอยู่แล้วก็ถลายไปด้วยความเร็วนะคะ
ชนกันระนาวคุณเนี่ยนะคะ
ส่วนความคืบหน้าล่าสุดทางคดีนะคะ
ผู้ก่อเหตุพร้อมกับพ่อแล้วก็แม่เนี่ย
เดินทางไปเข้าพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจนครบาลทองหล่อ
นางสาวปาริฉัตรยกมือไหว้ขอโทษค่ะ
ขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
ยืนยันว่าไม่ได้มีเจตนาก่อเหตุ
ขณะนั้นยอมรับว่าเกิดอาการวูบ
พร้อมยอมรับทุกอย่างและจะเยียวยาช่วยเหลืออย่างเต็มที่นะคะ
ซึ่งได้มีการติดต่อญาติของผู้เสียหายอยู่ตลอดเวลา
ส่วนแม่ของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะบอกว่าลูกมีโรคประจำตัว
แล้วก็จะมีอาการชาแล้วก็วูบบ่อยครั้ง

แล้วก็ปฏิเสธที่จะตอบคำถามว่าทำไมยังถึงขับรถ
หากมีลักษณะเช่นนี้ค่ะ
ขอโทษทุกคนไม่ได้มีเจตนาอะไรเลยค่ะ
ครับผมกินยา

กินยาอะไรแต่เขามีอาการเป็นโรคประจำตัว

เชื่อกันก็มันจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอทางนะครับ
เป็นภาพของผู้ที่ก่อเหตุ
เข้าไป ที่โรงพักนะคะ

มาดูในส่วนของผู้ที่ได้รับผลกระทบ

นางสาวจิตราพรมโนบางซึ่งเป็นแฟนของนายอนุสรณ์รอกระโทก
เรียกร้องค่ะให้นางสาวปาริฉัตรแสดงความรับผิดชอบ
เนื่องจากว่าตั้งแต่เกิดเหตุเนี่ยยังไม่ได้รับการติดต่อมาเลย

เพราะจากที่แฟนเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
เชื่อว่าเกิดจากความประมาทของคนขับเอง

ที่ใช้ในการทำมาหากินเนี่ยเสียหาย
ทำให้ตัวเขาเนี่ยขาดรายได้ ก็ครับ
ใช่ค่ะฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
มารับดูภาพแล้วเหมือน เกิดจากความประมาทหรือเปล่าค่ะถ้ามาแสดงความ ขอโทษหรือว่ามารับผิดชอบอย่างเงี้ยค่ะมันน่าจะดีกว่า
เพราะว่าตั้งแต่เกิดเหตุก็คือไม่เห็นเขาเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พนักงานสอบสวนเปิดเผยนะคะ
ว่าจากการสอบปากคำนางสาวปาริชัด เจ้าตัวให้การค่ะ
ว่าเกิดอาการอ่อนเพลียและวูบเนื่องจากปวดประจำเดือน
ซึ่งหลังเกิดเหตุตำรวจมีการตรวจร่างกายเบื้องต้นนะคะ

จากนี้จะพาตัวไปตรวจเลือดอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีนะคะ
ตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหาสามข้อกล่าวหาด้วยกันกับนางสาวปาริฉัตรนะคะ
นั่นก็คือขับรถโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ขับรถประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
และขับรถประมาททำให้ทรัพย์สินผู้อื่นเสียหาย
ส่วนการชดใช้ค่าเสียหายค่ะคนขับมีประกันภัยรถยนต์ชั้น
หนึ่งวงเงินสิบล้านบาทซึ่งครอบคลุมค่าเสียหายทั้งหมดนะคะ
ก็เป็นอุทาหรณ์นะใครที่มีโรคประจำตัวแบบนี้ก็อย่าขับรถ
สำรวจตัวเองนะคะว่าพร้อมหรือเปล่าก่อนจับพวงมาลัย นะคะ ใช่ครับ